วันสังขารล่วงเป็นวันแรกของประเพณีสงกรานต์ในภาคอีสาน
วัดต่างจะนำพระพุทธรูปลงมาทำความสะอาดประดิษฐานไว้ในหอสงฆ์
แล้วตั้งเตรียมไว้ที่ศาลาโรงธรรมหรือศาลาการประเรียน
เมื่อถึงช่วงเวลาบ่ายพระสงฆ์จะตีกลองให้ชาวบ้านมากันที่วัด
ชาวบ้านจะนำดอกไม้มาอธิษฐานบูชาพระพุทธรูปพร้อมกับนำน้ำอบมารวมกันสำหรับส่งน้ำพระ
ชาวบ้านจะรองน้ำสงนี้กลับมาประพรมบ้านเรือนให้อยู่เย็นเป็นสุขด้วย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคาร